โอ้โห ฟังเพลงเพราะแบบนี้กับบรรยากาศหน้าสวนแบบนี้
เป็นอะไรที่ดีงามเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
อยู่หน้าสวนละมุดค่ะสดแบบนี้พืชผลการเกษตรกำลังดีลูกค้าก็มากมาย
เหมือนสภาพอากาศนี่แหละค่ะก็แปรเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาลนะคะ
ต้องเตือนกันหน่อยค่ะว่าถ้าเป็นช่วงเวลาดึกจนถึงเช้าอากาศจะค่อนข้างเย็นนะคะ
แต่ถ้าหากสิบโมงบนต้นไปแล้วเนี่ยเริ่มร้อนฟ้าเปิดแดดดี
ต้องระมัดระวังเรื่องอุณหภูมิกันด้วยค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศแต่ละพื้นที่กันเลยนะคะ
สำหรับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะ
ซึ่งอาจจะเกิดน้ำค้างแข็งได้ในบางพื้นที่
แต่ว่าตอนกลางวันนั้นแดดดีอากาศแห้งลมพัดแรง
จุดฟืนจุดไฟระวังอคีภัยกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกนั้นนะคะ
ช่วงดึกถึงเช้าอากาศเย็นค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส

แต่ว่าอุณหภูมิจะดีดตัวสูงไปถึงสามสิบสี่องศาเลยค่ะ
ดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศนั้นแตกต่างระหว่างวันนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกคลื่นสงบดีค่ะ

ฝนลดลงทั้งสองฝั่งจะตกอยู่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
แต่อาจจะรู้สึกว่าร้อนได้ถึงสี่สิบองศา
เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดื่มน้ำบ่อยและหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งกันด้วยนะคะ
แต่สำหรับเกษตรกรที่จะต้องดูแลพืชผลการเกษตร
ถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องออกแดดนั้นอย่าลืมนะคะ
กางร่มหรือว่าใส่หมวกแล้วก็จิบน้ำบ่อย
รักษาอุณหภูมิในร่างกายกันด้วยค่ะ

ลูกค้าที่จะมาซื้อละมุดรออยู่แล้ว

มีความสุขกันมากแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ